นี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นข่าวใหญ่ที่เราตามกันต่อเนื่องเลยจริงนะคะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เรานำเสนอข่าวไป
เอาจริงนะกระแสตอนนี้มันกลายเป็นว่า
ตีกลับมาที่หมอปลากับภรรยา
รวมถึงนักข่าวที่มีการไปไลฟ์ในวันนั้น

ใช่นะครับกลายเป็นประเด็นใหญ่แล้ว
ประเด็นในโลกโซเชียลกลายเป็นประเด็นดราม่านะครับ
เพราะว่าคนที่รักหลวงปู่แสง
ศรัทธาในหลวงปู่แสงมีจำนวนมากนะครับ
ใช่ค่ะแหมท่านอายุเกือบร้อยปีแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วก็ท่านก็เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ทีนี้หลานหลานของหลวงปู่แสงจริงหลวงปู่แสงมีหลานเยอะ

ใช่ค่ะแล้วนักข่าวได้คุยกับหลานของหลวงปู่แสง
ก็คือนางทักษินาดีหอมหลานบอกว่าตกใจนะ

แล้วก็คิดว่าเรื่องนี้มันอาจจะมีการแสวงหาผลประโยชน์
ศรัทธาของญาติธรรมที่มีต่อหลวงปู่แสง
จริงพระอุปถาคผู้ดูแลควรจะรอบครอบ
เคร่งครัดในข้อปฏิบัติมากกว่านี้
เรื่องของการอนุญาตให้ผู้หญิงขึ้นไปใกล้ชิดกับหลวงปู่
ก็เหมือนตำหนิพระเลขาพระข้างพระผู้ดูแลด้วยนะฮะ

แต่สิ่งที่สำคัญที่ ญาติของหลวงปู่แสงพูดถึงก็คือพูดถึงหมอปลา
ใช่เพราะบอกว่าหมอปลาจะเข้าไปตรวจสอบจะเข้าไปศึกษาก็เข้าใจนะ
แต่ว่าหมอปลาเองควรจะศึกษาประวัติของหลวงปู่แสง
แล้วก็ควรที่จะแสดงความเคารพในฐานะที่เป็นพระผู้ใหญ่

เพราะว่าพฤติกรรมที่นักข่าวบางคนแสดงไปในวันนั้นอาจจะไม่เหมาะสมนะคะ
ครับ เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะ
ไม่ใช่เรื่องของโยมใช่ไหมข้อผิดต่างโยมจะไปตัดสินว่าพระต้องศึกมันก็ไม่ใช่นะ
มันก็มีข้อ มันมีเป็นข้ออยู่ใช่ไหม
วินัยของพระพุทธเจ้าอะที่ว่าพระขนาดไหนเป็นปราชิกนู่นนั่นนี่มันมี
ทุกอย่างใช่ไหมล่ะ คือ ฝ่ายธรรมยุทธ์ที่เกี่ยวกับหลวงปู่ต้องมา
ดูในในรายละเอียดนะไม่ใช่โยมจะไปตัดสินโยมไม่มีหน้าที่ไปสึกพระนะ มันมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วพระเพื่อนปฏิบัติศีลเพื่อนสูงกว่าเราใช่ไหมถามหน่อยว่าเรามีศีลห้าไหม ถ้าศีลห้าเราไม่มีเราจะไปตัดสินพระได้ยังไงเพื่อน เออ
นี่นะฮะญาติของหลวงปู่แสงท่านบอกว่าอยากให้ศึกษาซะก่อน
ว่าพระผู้ใหญ่เป็นพระปฏิบัติอย่างไร

ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมมาฟังในมุมอื่นบ้างไหมคะ
เพราะว่าทางหลวงพี่น้ำฝนเองท่านเจ้าอาวาสวัดไผลล้อม

ใช่ค่ะบอกว่าจริงการปราบพระไม่ดีเนี่ย

เขาไม่รู้อะไรหรอกเขาก็ตกอกตกใจสิ
แล้วพอถูกแบบถูกจี้ถามแบบนี้ตอบไม่ถูก
บีบคันถูกถามถูกจ่อไม้ถูกอะไรสักอย่างเนี่ย

ทั้งที่จริงยังไม่ได้มีการตรวจสอบก่อนเลย
แล้วอยากมาบุกวัดไผลล้อมมาเลยมาเลย
คือหลวงพี่น้ำฝนบอกว่าการกระทำลักษณะที่ทำกันอยู่
ทำให้พระสงฆ์ท่านก็รู้สึกเจ็บปวดเหมือนกัน

ทีนี้มีคนแสดงความคิดเห็นอีกนะครับ
ล่าสุดนะคุณอาจารย์เฉลิมชัยโคศิษฐพิพัฒน์
โพสต์ตรงคุณผู้ชมฟังหน่อยนะฮะ
ช่วยปกป้องพระศาสนามึงทำดีแล้ว
แต่ว่ามึงลุยแบบขาดสติแบบนี้นะ

มึงดังแล้วคนดูมึงเยอะติดตามมึงเยอะแล้วแม่ง
ขึ้นได้แล้วล่วงได้ดับได้มึงจำไว้

ไอ้ต้องคิดนะให้รอบครอบ
นะ อย่าไปฟังคนสรรเสริญเยินยอ cheer up cheer up มึงอะ
แล้วมึงก็รวยรวยรวยสุดท้าย

โอ้โห อายุขนาดนี้แล้วอย่างอัลไซเมอร์

ท่านนึกถึงท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาทั้งชีวิตของท่านล่ะ

หมอปลาถ้าช่วยดูแลศาสนาก็ดีนะ

นายไพรวันพันบุตรนะฮะวรรณบุตรนะฮะ
ก็ไลฟ์สดเหมือนกันตำหนิลูกศิษย์

จะดูแลท่านท่านอายุเยอะมากแล้ว

แตะเนื้อต้องตัวผู้หญิงทั้งที่
หลวงปู่แสงท่านทั้งอายุเยอะและทั้งอาพาธด้วยนะฮะ ว่าการที่คุณปล่อยให้ คุณเป็นพระคุณไม่รู้ได้ยังไงครับว่าการที่คุณปล่อยให้หลวงปู่ถูกเนื้อต้องตัวสีกาหรือปล่อยให้สีกาเข้า
หลวงปู่นั้นมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ผมฝากถึงพี่ๆผู้หญิงหลายคนเลยว่าอย่าหาทำเด็ดขาดอย่าทำอีกอย่า
สรรอยากได้บุญขนาดนั้น
อย่าอยากให้พระมาถูกเนื้อต้องตัวคุณ

เป็นมงคลมันจะทำให้หายโรค

จะได้เสนียดกลับไปนะครับ
ดูอีกคนนึงบ้างค่ะแม่ปอง
สมปองนครไทยสงฆ์นะคะอดีตพระนักเทศ

บอกว่าจริงท่านอายุ

แค่จะประคองตัวเองยังลำบากเลย
ดังนั้นเรื่องแบบนี้อย่าเพิ่งฟังความข้างเดียวนะ
ต้องฟังให้ครบแล้วมีการตั้งข้อสังเกตค่ะ

แล้วเงินส่วนนั้นใครจะดูแล

ใช่ค่ะทีนี้ได้ฟังหลายด้านแล้ว
ท่าทีของหมอปลาบ้างค่ะคุณผู้ชมค่ะ

หมอปลาบอกว่าเนี่ยไม่ได้มีการจัดฉาก

แล้วหมอปลาบอกลองไปดูคลิปอีกทีนะ
เถียงไม่ได้เถียงกับหลวงปู่แสง

แต่ตำหนิพระเลขา

เพราะนั่นคือสิ่งที่ผู้เสียหาย

เราก็ลงพื้นที่มาถาม

เราไม่ ด่าหลวงปู่แสง
หรือให้ร้ายหลวงปู่แสงเลย

พระที่อยู่ด้านข้างของปู่แสง
ทำไมคุณยังปล่อยให้หลวงปู่แสงเนี่ย

มันคือลูกศิษย์

หลวงปู่คงไม่ได้รับรู้

เมื่อวานนั้นนั่งไลฟ์สดอยู่นานเหมือนกันนะครับ

หลวงปู่แสงท่านไม่ได้อยู่ที่สำนักแล้วนะ
เพราะว่าท่านไปจำวัดที่จังหวัดอำนาจเจริญ
เราก็ไปสำรวจตรวจสอบนะครับที่วัดป่าอรัญญาวิเวก
ที่ตำบลไก่คำอำเภอเมืองอำนาจเจริญ
ซึ่งลูกศิษย์ได้พาหลวงปู่แสงท่านมาจำวัดอยู่ที่นี่นะครับ

มาถวายพระทหารเช้าที่วัดแห่งนี้ตามปกติครับ
โดยที่หลวงปู่ยังคงจำวัดอยู่ภายในกุฏิ
แล้วก็ไม่อนุญาตให้ญาติโยมเข้าพบหรือว่ากราบไหว้
ภายในวัดนั้นมีเจดีขนาดใหญ่ที่หลวงปู่แสง
ท่านได้เคยสร้างเอาไว้สมัยที่ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับ
โดยที่หน้าวัดมีการปิดประตูไม่ให้คนนอกเข้า
ก็จะมีพระเลขาและกรรมการวัดคอยเฝ้าที่หน้าประตูนะครับ
ขณะที่นางสมหญิงบัวบุตรสสอำนาจเจริญ
ซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่แสงเดินทางมาที่วัด

บอกว่าทำร้ายจิตใจคนทั้งประเทศ
เป็นการพูดจาถากถางพระผู้ใหญ่อายุกว่าร้อยปี
ซึ่งเป็นที่นับถือของชาวพุทธจึงต้องออกมาปกป้องนะครับ
กราบหลวงปู่ขอขมาหลวงปู่ถ้าคุณมีความสำนึกเป็นพุทธบ้าง นิดหน่อยก็ยังดี คุณก็ต้องดึงออกมา เพราะหลวงปู่อยู่
ในสภาพที่ไม่ปกติ ท่านป่วยแล้วท่านก็อายุมากจริงๆแล้วท่าน
ปีนะ เท่าที่สอบถามมานี่ท่านอายุมากแล้ว ท่านมีแต่อยากให้เอาพระนี่ แจกเอาให้ อ่านะฮะแล้วก็บริเวณหน้าวัดเนี่ยมีตำรวจ
มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเข้ามาดูแลความเรียบร้อยนะฮะ
จากมีรายงานว่าหมอปลาจะเข้ามาขอขมาหลวงปู่ในวันนี้ด้วย

คุณผู้ชมฮะในโลกโซเชียลเนี่ยโอ้โห มีการพูดถึงกรณีนี้กันเยอะเลยนะ
หลายคนเศร้าโศกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหลวงปู่แสง
บางคนเอาคลิปมาลงในโลกโซเชียลเห็นจริยวัตรของหลวงปู่แสง
ท่านเคยมีเมตตากับพุทธศาสนิกชนมากมาย
คุณผู้ชมดูคลิปนี้สักนิดหนึ่งนะครับ

อย่างคลิปนี้ที่หลวงปู่เดินเข้าที่สาราวัดเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีคนมากราบไหว้หลวงปู่เยอะเลย
มีบทเพลงแล้วก็นี่ฮะมีคำบรรยายอยู่บอกว่า
ทำอะไรกับหลวงปู่เนี่ยระวังได้รับกรรมนะครับ
แล้วก็เห็นไหมหลวงปู่ท่านมีเมตตากับลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับ
อีกคลิปหนึ่ง เป็นสิ่งที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเยอะเหมือนกัน
นี่นะฮะนี่นอกจากกับลูกศิษย์ลูกหาแล้วนะฮะ
แล้วก็มีภาพที่เขาแชร์กันอยู่คือ
ภาพที่หลวงปู่แสงกับหลวงตามหาบัวท่านพบกัน
มีคนบอกเยอะเลยบอกว่าขนาดหลวงตามหาบัว

ในฐานะที่ท่านอาวุโสกว่าอะไรเนี่ยนะครับ
มีมากมายที่เผยแพร่ในโลกโซเชียลแล้วอย่างนี้
ขอให้ชาวพุทธทุกท่านใช้สติพิจารณาให้ดี
อย่างยิ่งนะฮะอย่ารีบด่วนตัดสินใจตัดสินจากคลิปคลิปเดียวเลยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนคลิปที่นักข่าวลงพื้นที่ไปไลฟ์

สังกัดก็มีสั่งลงโทษมีสั่งพักงานด้วย